ช่วงนี้มาที่เรื่องของการเตรียมไปตรวจสอบอาการอาภาษณ์ของพระธรรมชโยกันครับ
ใช่แล้วค่ะแพทยสภาบอกว่าสักประมาณวันที่ สิบ มิถุนายน
ก็สามารถที่จะเดินทางไปตรวจอาการอาภาษณ์ของพระธรรมชโยได้นะคะ
ขณะที่วันนี้ค่ะกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ได้หารือกับเจ้าหน้าที่สามฝ่าย
เกี่ยวกับแนวทางในการดำเนินคดีกับพระธรรมชโยอีกครั้งค่ะ
วันนี้นะคะใช้เวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมงในการประชุมร่วมกันสามฝ่าย
พนักงานสอบสวนและสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
พร้อมด้วยพระเทพรัตนสุธีเจ้าคณะจังหวัดปฐุมธานี
เพื่อหาแนวทางการดำเนินคดีกับพระเทพยานมหาหมุณี
หรือพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ในคดีสมคบกันฟอกเงินร่วมกันฟอกเงิน
นายสมศักดิ์โตรักษาในฐานะทนายความของเจ้าคณะจังหวัดปฐุมธานี
ก็ได้ออกมาเปิดเผยผลการหารือว่า
เพื่อให้เป็นผู้เจรจาให้พระธรรมชโยมอบตัว
เบื้องต้นวัดพระธรรมกายได้เสนอเงื่อนไขการเข้ามอบตัวกลับมาแล้วนะคะ
แต่ว่ายังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้
จะสามารถรับเงื่อนไขดังกล่าวได้หรือไม่
ขณะที่พันธ์ตำรวจโทสมบูรณ์สารสิทธิ์
ก็มีบางข้อที่จำเป็นต้องกลับไปหารือกับคณะพนักงานสอบสวนกันอีกครั้ง
ว่าสามารถรับข้อเสนอได้หรือไม่
ซึ่งทั้งสามฝ่ายจะมีการประชุมหารือเพื่อสรุปความเห็นต่อการดำเนินคดี
กับพระธรรมชโยอีกครั้งในวันที่หกมิถุนายนนี้เวลาสิบสี่นาฬิกาค่ะ
ส่วนกรณีที่แพทยสภาจะเข้าไปตรวจอาการอาภาษณ์ของพระธรรมชโย
ทางพนักงานสอบสวนจะเข้าร่วมสังเกตการณ์หรือไม่นั้น
พันธุ์ตำรวจโทสมบูรณ์ชี้แจงว่าการเข้าตรวจอาการอาภาษณ์ของพระธรรมชโย
ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องเข้าร่วมสังเกตการณ์นะคะ
ขณะที่การประสานงานระหว่างศิษยานุสิตของวัดพระธรรมกายและแพทยสภา
นายแพทย์สัมพันธ์คมฤทธิ์ประธานคณะอนุกรรมการจริยธรรมชุดพิเศษบอกว่า
ทีมแพทยสภาได้ประสานงานไปยังร้อยโทนายแพทย์ชูชัยพรพัฒนาพันธ์แพทย์ผู้รักษาพระอาการ
อาการของพระธรรมชโยอย่างไม่เป็นทางการ
เพื่อแจ้งมติของที่ประชุมคณะอนุกรรมการ
ในการส่งแพทย์จากราชวิทยาลัยที่เกี่ยวข้อง
เข้าไปตรวจวินิจฉัยโรคของพระธรรมชโยแล้ว
โดยเรื่องดังกล่าวจะเข้าที่ประชุมแพทยสภาอีกครั้งในวันที่ เก้า มิถุนายน
และน่าจะสามารถเข้าตรวจวินิจฉัย
พระธรรมชโยได้เร็วที่สุดในวันที่ สิบ มิถุนายน
นี้ค่ะ ขณะเดียวกันนะคะได้มีการร่างหนังสือคำยินยอมของพระธรรมชโย
ให้ตรวจอาการอาภาษณ์และให้แพทยสภาเปิดเผยข้อมูลสู่สาธารณะได้
นอกจากนี้นะคะคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายยังเข้าแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
ต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคลองหลวง กรณีที่พระพุทธอิสระให้สัมภาษณ์ต่อสำนักข่าวแห่งหนึ่ง
โดยมีใจความสำคัญว่ามีการส่งคนเข้ามาปะปนเป็นสายข่าวอยู่ร่วมกับผู้ปฏิบัติธรรมในวัดพระธรรมกาย
เรื่องนี้นะคะทำให้คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายเกรงว่าจะเกิดความไม่ปลอดภัยต่อคณะศิษยานุศิษย์ที่มาปฏิบัติธรรม
จึงเข้าแจ้งความเพื่อยืนยันว่าหากเกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายหลังจากนี้ไม่ใช่การกระทำของศิษย์ในวัดพระธรรมกายค่ะ